อีกอุบัติเหตุหนึ่งเราก็รายงานกันบ่อยนะครับ

คุณผู้ชมและมีรถอื่นไปชนท้าย
ครั้งนี้ก็เหมือนกันมีรถเก๋งไปชนท้าย
เพราะรถขนอ้อยคันนี้จอดเอาไว้
แล้วคนขับขอลงไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินหน่อย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเร่งช่วยเหลือนะฮะ
ผู้ประสบเหตุก็คือคนที่ขับรถเก๋งสีดำคันนี้
และไปชนท้ายรถบรรทุกอ้อยก็คือนางสาวกมลวัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณใกล้กับสามแยก
ไฟแดงท่าพเนียดถนนสายสามหนึ่งเก้าเก้าหนองบัวแก่งเซียน

รถของเธอเสียหลักตกร่องน้ำริมถนน
รถพังยับหลังคาเปิดนะฮะ
ส่วนคนเจ็บก็คือนางสาวกมลวันเนี่ย
นั่งบาดเจ็บอยู่ในเบาะคนขับนะครับ
มีเลือดออกที่จมูกมีอาการมึนงง
แต่ยังพอมีสติถามตอบรู้เรื่อง
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวออกจากรถนะฮะ
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกฮะตีหนึ่งครึ่งนะครับ
ส่วนที่ริมถนนพบรถบรรทุกอ้อยมาเต็มคันจอดอยู่
ที่ท้ายรถฝั่งขวาแน่นอน

มีนายอ้วนพลายแสงสายอายุห้าสิบสามปี
เป็นคนขับรถบรรทุกอ้อยคันนี้นะฮะ
ลุงอ้วนยังยืนถือข้าวถือน้ำใส่ถุงอยู่เลยนะคุณ

โดยลุงอ้วนบอกว่าวิ่งอ้อย
ก็คือรับอ้อยมาจากทุ่งมะสัง
ไปโรงงานเพิ่มภูมินะฮะระหว่างทาง
หิวหิวข้าวหิวน้ำยังไม่ได้กินเลยนะครับ

แล้วก็เดินข้ามไปซื้อข้าวที่ร้านสะดวกซื้อ
ได้ยินเสียงดังโครมดังขึ้น

มีรถขับมาชนท้ายรถเขา
เขาก็เลยวิ่งออกมาทั้งถุงข้าวถุงน้ำเลย
และยังยังไม่ทันได้จ่ายตังค์เขาด้วยนะฮะ

ไม่ได้ ไอ้นี่เลยยัง ได้ยิน
เสียงโครมเลย เวฟไปนี้ยังไม่เสร็จเลยครับ
องเงี้ย ได้ยิน
พลเมืองดีที่เป็นชาวบ้านตรงจุดเกิดเหตุนะฮะ
เล่าว่าตอนที่อยู่บ้านก็ได้ยินเสียงดังโครมใหญ่นะครับ

แต่ช่วงที่ชนนั้นไม่เห็นไม่เห็นตอนชน
ออกมาโอ้โหรู้เลยว่ารถเก๋งสภาพพังยับเยิน
ตอนนั้นคิดว่าคนตายนะแต่ปรากฏว่าแค่บาดเจ็บนะครับ

เพราะเป็นทางตรงยาวแล้วก็มีไฟส่องสว่าง
เป็นแค่บางช่วงคุณมันมืดสว่างบ้างมืดบ้างนะฮะ
แล้วก็ยิ่งช่วงหน้าอ้อยเขาบอกหน้าอ้อยช่วงนี้
ขนอ้อยกันเยอะนะฮะยิ่งมีอุบัติเหตุบ่อย
ในแต่ละปีมีคนสังเวยชีวิต หนึ่งถึงสอง ชีวิตตรงจุดบริเวณนี้นะครับ
ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สอบสวนผู้บาดเจ็บ
และคนขับรถสิบล้ออีกครั้งโดยละเอียดนะฮะ
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปคุณดูสิ
แล้วแบบนี้บางทีอ้อยมันบังอะไรรู้ไหม
บังไฟท้ายหมดเลย บังไฟท้ายฮะรถที่ขับตามมามองไม่เห็นนะครับ ใช่ ไม่รู้หรอกเออ